นี้กันต่อนะคะมาช่วยร้องเพลงด้วย

วันนี้ คือบางทีมันได้แค่ประโยคเดียวไง
เกษมเปรมปรีขอให้รวยขอให้รวย

เริ่นมาแบบนี้นะคะเราไปพูดถึงงานขึ้นบ้านใหม่ของพี่บอลเชิญยิ้ม
คุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่าตลกทั่วฟ้าเมืองไทยมาร่วมยินดีเพียบเนี่ยค่ะหน้าจอ
โอ้โหนี่นึกว่าคาเฟ่นะเนี่ยไม่ใช่ใช่ไหม

บอกเลยเห็นภาพแล้วเนี่ยนะไม่คิดเลยนะคะว่างานขึ้นบ้านใหม่ค่ะ
เราคิดว่าเขามาประชุมสมาคมตลก
มากันแทบทั้งวงการจริงพี่หม่ำมาเนี่ยค่ะพระก็มาพระจริงนะคะไม่ใช่แบบพระในหนังนะคะ
นำทีมโดยพี่หม่ำนะคะพี่ถั่วและพี่ชูศรีพี่นุ้ยเชิญยิ้มน้าน่งเชิญยิ้มโอ้เยอะจริงๆค่ะ
ชื่อกันไม่หวาดไม่ไหวดังทั้งนั้นเนี่ยค่ะโจอี้ก็มานะคะ
เรียกว่าน้ำใจพี่น้องศิลปินตลกเนี่ยเขารักกันเหนียวแน่นค่ะมีงานบุญอะไรก็มารวมตัวกันคึกคักค่ะ
ส่วนพี่หม่ำนั้นคุณผู้ชมถือไมค์ตลอดทำหน้าที่พิธีกรเนี่ยแหละค่ะครองไมค์ entertain แขกเรือแซวไปแซวมาเอิ๊กอาร์กนะคะ
แถมยังฮอตไม่ไหวค่ะแขกขอรูปถ่ายกันเพียบค่ะสรุปคนก็เลยแซวบอกอันนี้ขึ้นบ้านใหม่พี่บอลหรือว่าพี่หม่ำ นะเนี่ย เออ งงนะ
นอกจากมีพิธีทำบุญเลี้ยงพระไปแล้วนะคะ ก็ยังมีการจัดแสดงเชิดสิงโต เรือนขวัญเธอแต่งมาผิดวันนะ

ลุงตุงแชร์ตะลุงตุงแชร์คุณผู้ชมเป็นวันมงคลของพี่บอลเชิญยิ้มค่ะ
เห็นเพื่อนพี่น้องมาอบอุ่นแล้วนะคะรวมตัวศิลปินขนาดนี้มีเหรอจะไม่มีโชว์ค่ะ
ว่าแล้วนะคะน้องรักเจ้าของบ้านอย่างแจ๊สชวนชื่นเธอบอกแล้ว เดี๋ยวเขาโชว์อะไรโชว์อะไรเนี่ย

ไม่ได้แต่งชุดเสือเหมือนทีมนักแสดงแล้วค่ะแต่บอกว่าลีลามันตาชมากเอาไปดูเลยค่ะ
ค่ะ

คือตลกสมกับเป็นบ้านตลกจริงนะคะ
แล้วเสือแจ๊ดเนี่ยเขาลีลาธรรมดาซะที่ไหนคุณผู้ชมม้วนหน้าม้วนหลังโชว์มันไปเลยค่ะ
เมื่อพี่ชายสุธิรักบอกว่าน้อยกว่านี้ไม่ได้จ้ะ
และถึงชั่วโมงทองของเราแล้ว

พรุ่งนี้ลอตเตอรี่ออกมีหรือแจ๊กกะลีนจะพลาด

คือดิฉันส่งประมาณพันคลิปแล้วไม่เห็นบอกเลขที่บ้านสักที

หยิบมือถือขึ้นมาไลน์ไปถามเลยค่ะเออนะคะ
แอบถามพี่บอลค่ะเลขที่บ้านเลขขันน้ำมนต์ค่ะ
มีมาฝากแฟนบันเทิงไทยรัฐด้วยนะคะ
เจ้าตัวโอ้โหนะคะจัดให้เลย
ฟังทางนี้ค่ะพี่บอลบอกเราแบบที่แรกที่เดียว

เพราะว่าเราไลน์บอกถามคนเดียวค่ะ

พรุ่งนี้พี่จะมาบอกอีกทีเด้อ

เฮงปังนะคะเรียกว่า
สี่ สอง สี่ หก ห้า รวยเออ

นั่นน่ะสิเพราะว่าพรุ่งนี้เขาจะประกาศผลรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลแล้ว
ที่พี่แจ๊คเอามานี่ถือว่าน้ำจิ้มน้ำจิ้มแต่